สลดรับปีใหม่นะครับผู้ชายคนนี้เมาแล้วขับรถเก๋งไปชนท้ายรถจักรยานยนต์ฮะ
แล้วก็เสียหลักข้ามเกาะกลางถนนไปพุ่งชนรถเก๋งอีกคันหนึ่งโอ้โหคุณผู้ชมครับ
เสียชีวิตห้าศพมีพ่อมีแม่มีลูกฮะที่เกิดเหตุบนถนนสายสองสองหก
กันทราลมอุบลราชธานีครับปากทางเข้าบ้านโนนสังตำบลโนนสัง
อำเภอกันทราลมโอ้โหคุณผู้ชม สูญเสียเยอะห้าศพครับ
ใกล้กันพบรถเก๋งโตโยต้ายาริสสีขาวนะครับเสียหลักพลิกคว่ำอยู่ข้างทาง
สภาพพังเสียหายคนในรถได้รับบาดเจ็บสี่คนนะครับ
ท้ายรถพังเสียโอ้โหคุณผู้ชมดูสภาพรถนะฮะ
สีแดงก็พังเสียหายตอนท้ายนะครับที่ท้ายรถนะฮะ
มีนักศึกษาหญิงอายุยี่สิบปีเป็นคนขับได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
เหตุเกิดบ่ายโมงของเมื่อวานนี้ครับ พันตำรวจเอกเทพพิทักษ์แสงกล้าครับ
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดศรีสะเกดท่านเปิดเผยบอกว่า
เบื้องต้นนะฮะรถเก๋งสีขาวมีนายลิขิตตารัฐอายุสามสิบปี
เป็นคนขับขับเร็วมาขับเร็วมาถึงที่เกิดเหตุไปชนท้ายมอเตอร์ไซค์ก่อน
จากนั้นเสียหลักพุ่งข้ามเกาะกลางถนนไปลอยไปตกบนหลังคาโอ้
ลอยไปตกบนหลังคารถเก๋งสีดำไม่น่าหลังคาถึงยับเยินขนาดนั้น
นะครับแล้วก็คือกำลังสวนอยู่อีกเลนนะ
อยู่อีกเลนหนึ่งเลยทำให้นายเสงี่ยมจันทองอายุห้าสิบภรรยาอายุสี่สิบสี่
ลูกชายคนโตอายุสิบเก้าลูกสาวคนกลางอายุสิบแปดโอ้โหหมดเลยเหรอเนี่ย
ลูกสาวคนเล็กอายุสิบสองขวบเสียชีวิตครับเมื่อวานเป็นวันครบรอบ
วันเกิดสิบแปดปีของลูกสาวคนกลางพอดีฮะ นายลิขิตให้การบอกว่า
คืนก่อนเกิดเหตุดื่มเหล้าขาวไปครึ่งขวดนะครับนี่ฮะ
น้องคนที่นะครับบอกว่าอายุเพิ่งจะครบสิบแปดไป
เมื่อวานนี้นายลิขิตบอกดื่มเหล้าขาวไปครึ่งขวด
แล้วเข้านอนเที่ยงคืนพอเช้ามาดื่มอีกเป๊กนึง
มาดื่มอีกเป๊กนึงจะพาย่าไปทำธุระที่อุทุมพรพิสัยศรีสะเกด
พอถึงกลางทางวูบหลับในไปเฉียวชนมอเตอร์ไซค
แล้วเสียหลักไปชนรถคันสีดำแบบนั้นแหละครับ
คล้ายๆกับวูบไปทีเดียวครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี้เราตั้งวงกัน
ดื่มกันสองฮะ ไม่ ปีใหม่ไม่ได้ไม่ได้ดื่ม ไม่ ไม่ได้ดื่ม คนขับ
นะครับเกิดอาการวูบหลับในนะครับได้ไปเฉียวชนท้ายรถจักรยานยนต์
ซึ่งน้องผู้หญิงอายุ ยี่สิบ ปีนักศึกษาราชภัฏศรีเกษนะครับขับขี่อยู่
นะครับหลังจากนั้นรถก็เสียหลักนะครับ พลิกคว่ำไป เลนฝั่งตรงข้ามนะครับ
ช่องทางรถสวนนะครับแล้วปรากฏว่าไปหล่นกระแทกใส่หลังคารถ

ซึ่งรถสีดำนั้นมีพี่น้องชาวอำเภอขุขัน
เป็นพ่อแม่แล้วก็ลูกสามคนนะครับ
เสียชีวิตในที่เกิดเหตุทันทีเลยนะครับ
ทีมข่าวไปที่จุดเกิดเหตุหน่อยนะครับ

แล้วก็ไปสอบถามนางสาวนิรันดิ์

เล่าบอกว่าโอ้โหเธอได้ยินเสียงกดแตรยาวลากยาวมานะครับแต่ไม่เห็นตอนชนนะ

เห็นรถเก๋งสีดำหลังคายุบน่ากลัวเลย

ได้ยินแต่ตอนรถบีบแต่แล้วก็ออกมาดู

ก็เห็นรถรถชนแล้วรถชนกันแล้ว

เราให้นี่ข้างมันยังปิดตาแล้วก็สงสารเลยนะ
นี่ขนาดสัมภาษณ์คนที่อยู่ใกล้เหตุการณ์นะ
ยังรู้สึกตกใจและเสียใจขนาดนี้
ค่ะ อืม โอ้โหสูญเสียเยอะจริงๆคุณผู้ชม

ที่ตะบนหัวเสืออำเภอกุขันศรีสะเกด
ญาติกับชาวบ้านช่วยกันเตรียมงานสถานที่จัดงานศพครับ
ก็นำทั้งห้าศพเนี่ยเคลื่อนมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว

บอกว่าก่อนเกิดเหตุได้คุยกับครอบครัวของผู้เสียชีวิต
บอกว่าคือจะไปซื้อโทรศัพท์มือถือใหม่
ลูกสาวคนกลางวันเกิดนะครับคุณผู้ชม
ตำรวจตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลนายลิขิต
นายลิขิตปรากฏว่า สี่สิบเก้า มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ฮะนะครับ
พนักงานสอบสวนเห็นว่าอุบัติเหตุจากความประมาท
ลิขิตก็ขับรถมานะครับ
แม้จะมีแอลกอฮอลสี่สิบเก้ามิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
แต่ว่าไม่มีใบอนุญาตขับขี่
คือถ้าแอลกอฮอลเกินยี่สิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ก็ถือว่าขับรถในขณะเมาสุรานะครับ
ตามประกาศที่แก้ไขของกฎกระทรวงปี สองพันห้าร้อย

และขับรถในขณะเมาสุราคุมตัวไว้ดำเนินคดีครับ